ไทยรัฐจอประเด็นวันนี้เราจะพาไปเจาะสนามเลือกตั้งในพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานครนะครับ
ไปดูกันว่าในช่วงที่เหลืออีกสองสัปดาห์ก่อนถึงวันเลือกตั้งนั้น
คะแนนสอสอระบบเขตของแต่ละภาคการเมืองในพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพ

สนามเลือกตั้งภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงฝั่งตะวันตก ยี่สิบหก จังหวัด
มีสอสอได้ เก้าสิบสอง ที่นั่ง
รอบนี้เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างสามพักการเมือง
ได้แก่พักเพื่อไทยพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์
เรียกว่าหายใจรถต้นคอโดยเฉพาะเพื่อไทยและพลังประชารัฐ

การวิเคราะห์พบว่าผู้สมัครพรรคเพื่อไทยมีโอกาสจะยกทีมที่จังหวัด
นนทบุรี สระแก้ว นครนายก และได้เสียงข้างมากที่ปทุมธานี
สมุทรปราการ และสระบุรี
ด้านพรรคพลังประชารัฐโอกาสครองเสียงข้างมาก
หรือเกือบจะยกทีมที่จังหวัดชลบุรี จันทบุรี ชัยนาท

ส่วนพรรคภูมิใจไทยและพรรคชาติไทยพัฒนาไล่ตามกันมาติดๆโด

คือจังหวัดอุทัยธานีและอ่างทอง
และจะเบียดแทรกได้ที่จังหวัดปราจีนบุรี

ที่นายจองชัยเที่ยงธรรมจากภักดิ์ภูมิใจไทย
ประกาศท้าชนกับพักชาติไทยพัฒนา
ล่าสุดพบว่านายจองชัยยังมีแต้มต่อ

เลขาธิการภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
วิเคราะห์เจาะสนามภาคกลางครั้งที่ สาม
วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา

มีจำนวนเท่ากันอยู่ถึงยี่สิบห้าที่นั่ง
ตามมาด้วยพักประชาธิปัตย์ ยี่สิบ ที่นั่ง

และพักชาติไทยพัฒนา เก้า ที่นั่ง
ขณะที่สนามเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร สามสิบ เขต
ประชาธิปัตย์และพักเพื่อไทยยังครองพื้นที่
ล่าสุดประชาธิปัตย์ขยับมาที่ ยี่สิบเอ็ด ที่นั่ง
จากเขตบางแคเพื่อไทยเหลือเก้า
ส่วนผู้สมัครจากพักอื่นไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ
พักอนาคตใหม่รวมถึงพลังท้องถิ่นไทย
ยังไม่สามารถขยับขึ้นมาชนะเลือกตั้งแบบเขตได้
โดยเฉพาะพักส้มหวานฟ้ารักพ่ออนาคตใหม่

ทั้งในโลกโซเชียลและวงสภากาแฟ

แต่ใน สามสิบ เขตยังไม่สามารถขยับขึ้นมาชนะเลือกตั้งในเขตได้

อาจจะเข้ามาในลำดับที่สามหรือสี่ในเกือบทุกเขต

จึงเป็นพักที่รอเก็บแต้มสอสอบัญชีรายชื่อเท่านั้น
ขณะที่ผู้สมัครพักพลังประชารัฐโค้งสุดท้าย
ใครก็ทิ้งลุงตู่ทั้งประชาธิปัตย์หรือเพื่อไทย
ผู้สมัครแต่ละคนไม่สามารถสร้างกระแสนิยมส่วนตัวได้
ประกอบกับกระแสไม่เอาลุงตู่ในหมู่คนชั้นกลางเริ่มกระเพื่อม
จึงยังมองไม่เห็นชัยชนะใน สามสิบ เขตกทม.
คงเก็บแต้มเพียงบัญชีรายชื่อ
รวมครั้งที่สามในสนามกรุงเทพมหานคร
ประชาธิปัตย์ ยี่สิบเอ็ด เขต เพื่อไทย เก้า เขต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน